สองมือกราบ ลงที่ตรง เนื้ออา แทบ้ บาทยาโม ตรงที่ตรงโอ
แต่คราวนี้ไม่ได้ไปหาย่าโมคุณผู้ชมค่ะ
แม่สุสุนารีค่ะเขาไปรำไปไหว้แก้บงแก้บนไปไหว้ขอพรแหล่บังเอิญ
ไม่รู้เป็นเหตุบังเอิญหรืออะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปดีนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกเลยงานนี้
มันมีเรื่องที่แบบว่าน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นด้วย

เสียงอะไร อะเชอ รีสะอึก สะอื้น อะ คุณได้ยินไหม่ คือแม่สุนารีเนี่ย ก็ร้อง เพลงไป กราบเท้าย่าโมแต่ก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ตามหลังมาติดติดติด ติดติด ติดเลย คือเสียงสะอึกสะอื้น เลย อะเสียงผู้หญิง
ผู้หญิง เสียงเหมือนผู้หญิงแต่ไม่ใช่ผู้หญิงคุณผู้ชมคือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะ
สุนารีทำการร้องเพลงถวายเจ้าคุณปู่อยู่ที่วัดโพทองตำบลกุฎเขาอำเภอมัจจคีรีขอนแก่น
หลังจากที่แม่สุร้องเพลงไปสักพักนะเขาว่ากันว่าลูกชายของแม่สุเดินทางไปด้วยเนี่ยนะ
เกิดอาการร้องไห้ขึ้นมาแล้วเสียงร้องเหมือนที่คุณขวัญบอกเฮ้ยนี่มันเสียงผู้หญิงนะ
ชาวบ้านที่เห็นก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่ามันลี้ลับจนขนลุกเลย
แล้วเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าคุณปู่เนี่ยน่าจะเข้ามาแฝงร่างร้องไห้ดีใจที่ได้ฟังเสียงจากนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ
คือมันมีเรื่องเล่ามาแบบนี้คุณผู้ชมก่อนที่แม่สุนารีนี่นะจะมาร้องเพลงถวายเจ้าคุณปู่เนี่ย
คนที่เขาบอกว่าเป็นลูกชาย คนที่เป็นลูกชายแม่สุเนี่ยเสื้อขาวนี่นะ
เล่าบอกว่ามีเจ้าคุณปู่วาสนามาเข้าฝันบอกว่าอยากจะฟังเพลงคุณสุนารีราชศรีมาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เบื่อแล้วดูหนังอยากจะฟังเสียงร้องเพลงสดๆแล้วก็บอกอีกด้วยว่าวัดนี้อยู่ติดกับถนนใหญ่
มีพื้นกระเบื้องสีแดงด้านหน้ามีรูปปั้นควายตั้งอยู่ทางเข้าวัดมีอิฐสีแดงกองอยู่ข้างๆทางเข้า
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนตอนแรกแม่สุกับคุณผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้นะ เขาไม่รู้นะว่าที่แห่งนี้คือที่ไหน ค่ะ
แค่มาตามความฝันที่มีคนเข้าฝันมาบอกเดินทางตามทุกอย่างที่เขาบอกมาแบบนั้น
หลังจากพากันตามหาวัดดังกล่าวใช่ไหมคุณผู้ชมตามนิมิตฝันว่าวัดอยู่ในจังหวัดขอนแก่น อืม
ขณะที่ขับรถตระเวนหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพยายามหาตามแมพด้วยแล้วก็หาตามความฝันที่บอกมาใช่ไหม ก่อนจะแบบ ค่ะ
พากันมาพักที่โรงแรมในอำเภอบ้านไผ่หายังไม่เจออีกจนกระทั่งทั้งคู่ถอดใจแล้วนะ
จะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วจากที่พักที่ขอนแก่นสองคืน ขับรถยนต์ผ่านมาถนนเส้นมัจจาคีรีโคกโพชัยพอดี
ตอนแรกนะเขาบอกว่าขับผ่านวัดไปแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าขับเข้าเมืองไปแล้ว
กำลังมีคนอยู่ในวัดเยอะเอ๊ะผ่านหูผ่านตาเอ๊ะเขาทำอะไรกันเนาะนะฮะ
ผ่านไปขับไปได้นิดเดียวได้ยินเสียงกระซิบพี่แจ๊ค
เสียงกระซิบบอกว่าถอยรถกลับ เขาก็เลยถอยรถกลับแล้วก็เลี้ยวเข้าวัดค่ะ
เลี้ยวเข้ามาในวัดเป็นไปตามที่ฝันเห็นทุกอย่างเลยคุณผู้ชมนะ
ชาวบ้านก็เลยพาแม่สุบอกแม่สุที่แม่จะมาน่ะตรงนี้แหละเนี่ย
กระเบื้องสีแดงถูกต้องเลยจุดนี้เลยพาไปกราบ
หลังจากนั้นค่ะแม่สุนารีก็ร้องเพลงถวายหนึ่งเพลงนะคะ
กราบเท้าย่าโมขณะที่ร้องเพลงตามคลิปเลยคุณผู้ชม
ลูกชายเนี่ยมีอาการร้องไห้ขณะเดียวกันชาวบ้านก็บอกว่า
เมษายนที่จะถึงนี่นะ เขามีงานประเพณีบุญประจำปีของหมู่บ้าน
อยากให้แม่สุนารีมาร่วมงานหน่อย
ซึ่งทางแม่สุนารีก็ปฏิเสธไปก่อนบอกว่าเออช่วงนั้นมันคิวงานมันล็อกมาแล้ว
พอบอกว่าคิวงานล็อกมาแล้วพี่แจ๊คเอาอีกแล้ว
ยังไงเสียงกระซิบมาอีกแล้วมาให้ได้นะ

หลังจากนั้นโอ้โหแม่สุบอกว่าขนลุกจริง
สุนารีร้องเพลงเสร็จก็เดินทางไปกราบไหว้พระพุทธรูป
แล้วก็ได้เห็นเลขที่ปรากฏอยู่ที่ฐานพระพุทธรูป

แม่สู่บอกว่าเห็นเป็นเลข๑๘
แล้วมันตรงกับอะไรตรงกับอายุลูกชาย
เห็นบอกว่าตรงกับว่าช่วงวันเกิดลูกชายด้วย
เรื่องขนลุกผ่านไปตัวเลขก็มีอีกคุณผู้ชม
คลิปที่แม่สุได้ลงเนี่ยนะเห็นชัดมากเลย
ส่องดีเขาบอกงบประมาณในการสร้างสารนี่คือ
สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
สิบแปด สร้างเสร็จ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
พันห้าร้อยสามสิบแปด ใช่ เอาล่ะมีแต่แปดไปเลย
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมกาดอกจันทร์เอาไว้ด้วยนะคะ
ใครที่ติดตามเลขเด็ดอยู่ก็พิจารณากันไว้ให้ดีนะคะ

ใครที่รอเลขเด็ดจากคนบันเทิงอยู่
เราก็มีมาฝากเพิ่มเติมด้วยนอกจากของแม่สุนารีนะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเป็นของนี่นะคะ

หม่ำจกมกแล้วก็พี่มดภรรยานะ
พร้อมคณะทัวร์เขาเดินทางไปทำบุญที่มาเกาะกัน

พูดก็พูดเออนี่เป็นการแบบทำบุญเสริมความปัง
แล้ววันที่ไปทำบุญเนี่ยมันตรงกับวันเกิดนะ

หลังจากที่ไหว้พระเสร็จก็ขอเสี่ยงเซียมซีกันสักนิดนึงละกัน
ช่วยแฟนบันเทิงไทยรัฐได้รับโชคลาภกันไปด้วย

อ๋อมาแล้วครับ ครับ
คู่ครับ จับคู่นะครับ เออ

ครับคืออะไร ให้ ให้โอตีแปลให้ฟัง
แล้วนะครับ คนละ

เนี่ยเขย่าได้เบอร์สองนะ ผมว่าเทมจะง่ายกว่านะ เบอร์อะไรคะเดี๋ยวเรามาลุ้น เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด

ให้เกียรติภรรยาเสี่ยงก่อนภรรยาเขย่ามาปุ๊บได้เลขสองค่ะ
ส่วนพี่หม่ำเสี่ยงตามบ้างได้เลขเก้าเจ็ด
ย้ำอีกทีพี่มดได้เลขสองพี่หม่ำได้เลข
เก้า เจ็ด จำให้ดีๆขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ

เออนะคะแต่ว่าย้อนกลับไปที่เลขฐานของแม่สู่เนาะ

เชอรี่บอกว่าหนึ่งแปดใช่ไหม พี่แจ๊คเห็นเป็นอะไร

เป็นเรื่องของความเชื่อจริงนะคะแล้วก็เท่าที่

แม่สู่ของเราเนี่ยแหละไปร้องแล้วคนก็แบบพูดถึงกันเยอะมากขึ้นนะคะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ